อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เรานำเสนอข่าวไป
กรณีที่เด็กนักเรียนชั้นม๕
เขาไปเที่ยวกันที่เขื่อนอุบลรัฐที่จังหวัดขอนแก่น

ปรากฏว่ามีคนหมดแรงแล้วพอเพื่อนลงไปช่วย
ก็กลายเป็นจมน้ำไปทั้งสองคนแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้มันก็มีข่าวในโลกโซเชียลออกมาด้วย
บอกว่าเจ้าของร้านค้าแพร่ที่อยู่แถวนั้น
เขาบอกว่าเด็กมาซื้อเหล้าดื่มกัน

แต่ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งเด็กนักเรียนบอกว่า
เปล่าพวกผมไม่ได้ดื่มเหล้า

เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะคุณผู้ชม
โดยคลิปเหตุการณ์นาทีชีวิตเนี่ยคือคลิปนี้เลย

คนแรกจมน้ำไปก่อนแล้วเพื่อนอีกคนนึงพยายามจะเข้าไปช่วย

แล้วเหมือนกับแบบ เกี่ยวกันใช่ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยจมน้ำ เกี่ยวกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็คนเสียชีวิตทั้งสองคนคือน้องทิวกับน้องบูม
ทิวคือนายเศรษฐวุฒิรัตนวงศ์อายุสิบแปดปี
ส่วนน้องบูมคือนายวรายุทธ์สุทธิอายุ สิบแปด ปีค่ะ
ก็เรียนอยู่ชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
วันที่ไปเที่ยวกันเนี่ยเขาก็มีการไปนั่งดื่มกินกัน
ที่ร้านค้าแพรริมน้ำไปกันสิบสี่คนนะคะ
ตอนช่วงที่น้องคนแรกจมน้ำลงไปแล้วนะ
คนที่อยู่แพร่อีกอันนึงไหว้ข้ามฝั่งจะไปช่วยชีวิต
ปรากฏว่าจมน้ำลงไปด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เสียชีวิตสองศพเนอะ ใช่ข้อมูลนี้คือเด็กทุกคนเนี่ยว่ายน้ำเป็นนะ
แต่ที่ไม่ได้ใส่ชูชีพคือชูชีพอยู่ที่แพร่อีกฝั่งหนึ่ง
วางอยู่ด้านบนแต่มันก็แบบไม่ทันแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ประเด็นที่มันเป็นประเด็นดราม่าเพราะว่าอะไร
ฝั่งเจ้าของร้านแพร่เนี่ยนะบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
มีการมาตั้งวงดื่มเหล้ากินเหล้ากันจนเกิดความคึกขนอง
และทีนี้ก็ถามที่ร้านแพร่เหมือนกันเรื่องของการสวมเสื้อชูชีพ
ที่ร้านบอกว่าร้านมีป้ายเตือนนะว่าให้สวมเสื้อชูชีพก่อน
แต่ก็ไม่มีใครปฏิบัติตามเลย
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะได้ไปเจอพนักงานของร้านแพร่
ที่เกิดเหตุนี่แหละคือนางสาวมณีเนธบุญมี
เขายืนยันกับทีมข่าวเลยดิฉันไม่อยากเล่าเอง
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงจากปากของพนักงานค่ะ

สนุกสนานจ้ะสนุกสนานหอบพากันหอบเอาโคกเอาอย่างมากิน
ก็สั่งอิหยังก็เล่นก็เว้าเล่นธรรมดาบ่มีหยังจ้ะ บ่น่าสิเกิดเรื่องแบบนี้
บอกคุณมาว่าเอ้ยมันเบิดเรามันเบิดแล้วอย่างเอามาอีกอย่างประมาณนี้ก็คือหนูก็บอกว่าก็คืออยู่นี่บ่ขายเหล้าให้นักศึกษาอายุบ่ถึงเนาะ แต่
กายในชุดนักเรียนคือไม่ขายเหล้าให้อยู่แล้วน้องเขาบอกเออเดี๋ยวไปซื้อข้างนอกอย่างประมาณ
นี่ค่ะคุณผู้ชมพนักงานในร้านแพร่
คือคนที่เห็นเหตุการณ์ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาเลย

แต่ทีนี้พอเราฟังที่ร้านแพร่แล้วเนี่ยนะคะ
ด้านเพื่อนของผู้ตายกลุ่มนักเรียนเนี่ยนะ

บอกว่าพวกผมเนี่ยไม่ได้มีการตั้งวงเล่ากันก่อนเล่นน้ำ

ที่ผ่านมาเนี่ยกินกันแต่น้ำอารมณ์เท่านั้นเอง
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทางร้านแพร่ออกมาพูดแบบนี้ทำไม
ครับ แต่ผมเนี่ยยอมรับว่าพวกผมอะอาจจะประมาท
ก็เลยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าพนักงานในร้านแพร่
ยืนยันว่านักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้

ก็ไม่เห็นมีคนในร้านหรือว่าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอะไรมาช่วยเหลือ

แล้วก็มีลูกค้าที่อยู่ในร้านที่เขาเห็นเหตุการณ์

นี่ ดื่มเหล้ากันด้วยจริงไหมเนี่ยกิน ไม่ไม่มีครับไม่มีมีแต่โค้กแพ็คหนึ่งครับ สิบสองขวด เขาบอกว่าเราอะเมา เหล้าไปกลมหนึ่ง ไม่ไม่ ไม่ไม่ครับไม่ไม่มีการเมาเลยครับ เราพอเมาแล้วก็คึกขนองอันนี้จริงไหมครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับ

กินดื่มแอลกอฮอล์เลยครับ ก็ ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน ไม่ทราบกันคือพวกผมไปก็ชุดนักเรียนอยู่แล้วจะกล้าไปซื้อเหล้าได้ไงครับ
อะนี่น้องบอกแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่รู้ไงว่าท้ายที่สุดแล้วยังไง
เพราะพนักงานร้านแพร่บอกว่าจริงเด็กเขามีการดื่มมาก่อนจากที่อื่นแล้ว

ทีนี้พอมากินกันต่อที่ร้านเนี่ยแล้วเหล้าหมดก็เลยสั่งที่ร้าน

ทีนี้ก็ต้องมาดูถึงมาตรการนะคะคุณผู้ชม
ว่าหลังจากนี้จะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
ก็ไปถามนายกอบตอุบลรัฐคือนายกทองใบแก้วประดิษฐ์นะคะ
ซึ่งนายกอบตบอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องขอไปตรวจก่อน
ว่าการทำสัญญาของนายกอบตคนเก่า
กับทางร้านค้าแพร่เนี่ยทำสัญญามาตรการอะไรกันไว้ในการดูแลร้านค้า
แล้วก็บอกว่าแต่หลังจากนี้จะมีคำสั่ง
เรียกให้ผู้ประกอบการร้านค้าแพร่มาประชุมกัน
หามาตรการในการป้องกันความปลอดภัยของลูกค้า
ที่มาใช้บริการร้านแพร่
แล้วก็ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ไหมมาดูแลนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำ
จะมีเรือเร็วมาคอยช่วยเหลือไหม
หรือจะมีอุปกรณ์เซฟตี้ต่างยังไงต่อ
ซึ่งนายกอบตบอกว่าเดี๋ยวอันนี้จะต้องเรียกทุกฝ่ายมาหารือร่วมกัน
ส่วนคดีความค่ะก็ต้องถามพันธุ์ตำรวจเอกเพิ่มภูมิทองคำ

ซึ่งผู้กำกับบอกว่าตอนนี้ทางตำรวจเนี่ย
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกับร้านแพร่
ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครเลย
เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานแวดล้อม
ซึ่งจะต้องตรวจสอบด้วยว่าทางอบตอุบลรัฐเนี่ย

มีการทำสัญญากับร้านค้าแพร่อย่างไรบ้าง
ในการดูแลความปลอดภัยของลูกค้า
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าคือนายกอบตคนปัจจุบัน
เขาบอกว่าคือผมก็เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งรับหน้าที่
เดี๋ยวผมต้องไปขอดูก่อนว่าคนเก่าเขาทำอะไรไว้

เตือนใจสำหรับเรื่องของการลงเล่นน้ำ
แล้วก็การเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำด้วย
รวมถึงมาตรการในการดูแลแพร่ต่าง
ที่ให้บริการใช่ทั้งอุปกรณ์เซฟตี้
ทั้งเรื่องของการอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะฮะ